เรื่องราวของพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนั้นเป็นเรื่องราวสำคัญที่ประชาชนทุกคนเนี่ย
เฝ้ารอติดตามนะคะแล้วก็ชื่นชมพระองค์เพราะว่าพระองค์เนี่ยนะคะ
มีพระราชกรณีกิจมากมายที่ช่วยให้ประสบกรณิกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อย่างเช่นเรื่องราวของพ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
บอกว่าสุดจะตื้นตันค่ะที่มีโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ
พระราชทานมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของน้ำค่ะ
เพราะว่าพื้นที่นั้นนะคะแห้งแรงมากค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าได้รับพระมหากรุณาอันใหญ่หลวงนะคะในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำซำตมขาว
ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็ตอนนี้ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น
ประชาชนบอกว่าถือเป็นของขวัญสุดจะตื้นตันเลยนะคะหลังจากที่ชาวบ้านห้วยหมากหล่ำ
หมู่หกตำบลธมนางามอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี
ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำมาหลายปีค่ะแต่ไม่นานมานี้นะมีน้ำใช้แล้วค่ะ
ครับเนี่ยค่ะสภาพพื้นที่ที่ประชาชนพ่อแม่พี่น้องเขาอยู่อาศัยเห็นไหม
มงต้นไม้ก็ไม่ค่อยมีแล้วพื้นดินดูแห้งแรงไม่ค่อยมีความชุ่มชื้นเนี่ยนะคะ
แต่ไม่นานมานี้ค่ะอ่างเก็บน้ำซำน้ำตมซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำพระราชดำริของในหลวงนะคะ
โดยโครงการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโครงการพระราชดำริ
เมื่อช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็สร้างจนแล้วเสร็จภายในหนึ่งปีค่ะ
ซึ่งก็ตั้งอยู่บริเวณป่าสงวนแห่งชาติป่าธมป่าขานะคะ
โดยเป็นแหล่งน้ำชลประธานขนาดเล็กพร้อมกับระบบส่งน้ำ
มีปริมาตรความจุน้ำ สองแสนสี่พันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตร
ปัจจุบันค่ะได้เดินท่อน้ำเนี่ยกระจายไปทั่วหมู่บ้านเลย
ก็สามารถที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตพ่อแม่พี่น้องประชาชนในบ้านบ้านหมู่บ้านนี้นะคะ
ห้วยหมากหลำได้ทั้งหมดเจ็ดสิบครอบครัว
ก็มีน้ำกินน้ำใช้กันทั่วถึงแล้วก็รองรับเรื่องของการทำการเกษตรด้วยนะคะ โอ้
บริเวณนี้ชาวบ้านก็มีบ่อน้ำประจำหมู่บ้านเล็กๆอยู่บ่อเดียวฮะที่ใช้งานกันอยู่นะครับ
ก็ก็มีตัวแทนของชาวบ้านนะฮะ นายชายช่วยนานะครับ
ได้ ทูลเกล้าสวัสดิกาขอพระราชทานแหล่งน้ำนะครับ ซึ่งก็ทางสำนักราชเลขาธิการก็
ให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับสำนักงานกปรนะฮะกรมชลประทาน
แล้วก็ทางจังหวัดอำเภอและท้องถิ่นนะครับร่วมกันนะหาแนวทาง
ซึ่งโครงการนี้เนี่ย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงรับเป็นโครงการ
อันเนื่องมาจากพระดำรินะครับก็เมื่อกลางปี หกสิบ นะครับ
ซึ่งเมื่อท่านทรงรับแล้วทางกรมชลประทานก็ได้เร่งรัดที่จะดำเนินการโดยเร็วนะครับ
เพื่อที่จะให้สามารถแก้ปัญหาให้กับราษฎรได้อย่างทันท่วงที
ก็ของงบประมาณในปีหกศูนย์ แล้วก็ก่อสร้าง ในปีหกหนึ่ง
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็ปราบปลื้มเป็นอย่างมากนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยนอกจากจะมีอ่างเก็บน้ำไว้ใช้แล้วนะ
ยังได้มีการจัดสรรพื้นที่ในการทำการเกษตร
ซึ่งเดิมนั้นชาวบ้านเขาไม่มีอาชีพไงต้องอบพยพไปทำงานต่างถิ่น
ตอนนี้ครับมีความหวังที่จะลืมตาอ้าปากได้
หากว่าปีนี้ฝนตกต้องตามฤดูกาลเนี่ย
เชื่อว่าน้ำในอ่างปริมาณก็จะมีน้ำมากเพียงพอที่จะทำการเกษตร
เลี้ยงชีวิตครอบครัวจำนวนกว่าเจ็ดสิบครอบครัว
ชาวบ้านเขารู้สึกอย่างไรบ้างอะไปลองฟังเสียงหน่อยนะครับ กี่ตะกอนมันก็ใส่พวกน้ำบ่อ น้ำน้ำบ่อน้ำนี่ล่ะตามฝายตามห้วยตามคลองเฮานี่ล่ะ น้ำกินน้ำหยังก็กินน้ำบ่อ
มันก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นหลายแล้ว
ที่พระองค์ท่านได้มาซอยเหลือ
ได้มาเห็นได้เห็นความอัน
ทุกข์ร้อนของราษฎรของเพิ่นนั่นล่ะ
ก็เป็นประชาชนของเพิ่นก็รู้สึกว่าดีใจ หลายอีหลี
ลางคนนี่ดีใจว่าผมว่าเอาจดหมายไปเปิดในที่ประชุม

มันมองเห็นเพิ่นฮักเฮาคักมันปิติยินดีหลาย
จักมันฮักจั่งใดดอกก็ฮู้ว่าในหัวใจนี่มันฮักหลาย
ว่ามันหล่นหล่นออกมาทางมาเป็นน้ำตาล่ะ
เป็นความตื้นตันของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวบ้านห้วยหมากหลำ
หมู่หกตำบลธมนางงามอำเภอนวลสะอาดจังหวัดอุดรธานี
คือบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือใช้น้ำเนี่ยลำบากมากเลย
ต้องไปหาน้ำในคลองในห้วยในบ่อซึ่งก็มีบ้างไม่มีบ้าง
อาดบ้างไม่สะอาดบ้างแต่ก็ต้องดำรงชีวิตกันไป
แต่หลังจากที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่สิบแล้ว
ชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นเพราะว่ามีอ่างเก็บน้ำเนี้ย
มาช่วยหล่อเลี้ยงจะเอาไปดื่มเอาไปกินเอาไปทำการเกษตรได้หมด
รู้สึกแบบรักพระองค์ในเผาเนี่ยนะคะซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ก็บอกว่าปลื้มปิติตื้นตันมันรักอย่างบอกไม่ถูกอะค่ะ
ความรู้สึกรักแบบบอกไม่ถูกมากมากเลยเนี่ยนะคะซึ่งในเผาเนี่ยได้บอกนะว่า
พื้นที่บ้านห้วยหมากหล่ำเนี่ยอยู่ในพื้นที่เชิงเขา
แล้วก็เป็นที่ราบแคบสลับกับลูกเนินมีร่องน้ำซำตมขาวไหลผ่านหมู่บ้าน
แต่ว่าปริมาณน้ำมันไม่พอสำหรับที่จะเอาไปอุปโภคบริโภคหรือทำการเกษตรนะ
ครับ ยิ่งสองสามปีหลังมาเนี่ยค่ะหมู่บ้านประสบความแห้งแล้งมาก
จากสภาพป่าเสื่อมโทรมก็เลยทำให้ฝนตกไม่ตรงตามฤดูกาล ครับ
แม้ว่าฝนมันจะตกลงมานะคะแต่มันก็ไม่มีพื้นที่รองรับน้ำไง ชาวบ้านเขาทำไงรู้ไหมคะ เขาก็เลยต้องไป ถูกต้อง ทำไงฮะ
ซื้อน้ำจากข้างนอกเอามาดื่มมากินอะ โอ้แล้วยิ่งช่วงนั้นถ้าเป็นช่วงหน้าแล้ง น้ำมันแพงมากนะ ใช่ ถูกน้ำประมาณพันลิตรเนี่ยราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เออแล้วก็คือใช้ไม่กี่วันก็หมดแล้วไง ในยุคนั้นในตอนนั้น
ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้มีเงินมีทองมากมายอาชีพหายแบบเก็บของป่าขาย
เลี้ยงสัตว์ฐานะก็ไม่ได้ดีมากอะนะคะทีนี้เขาก็เลยรวมตัวกันนะคะ
ร่างหนังสือขึ้นมาทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายดีกา
ถึงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
แล้วก็พระองค์เนี่ยทรงรับทราบนะแล้วก็รับเรื่องราวนี้เอามา
แล้วก็พระราชทานโครงการพระราชดำริทีนี้ค่ะเขาก็มีการดำเนินการตามขั้นตอนนะ
พอเอกสารนี้นะคะส่งถึงสำนักพระราชวัง
แล้วก็ตอบกลับมาเนี่ยชาวบ้านได้รับทราบก็อ่านให้ทุกคนฟังครับ
ว่าพระองค์ทรงรับทราบนะทุกคนคุณรู้ไหม
ก็ตื้นตันใจน้ำตาไหลอะค่ะ ถึงประชาชนบอกว่าจะมีแค่ที่ซุกหัวนอนนะ
แต่ก็มีความหวังในการทำการเกษตรแบบพอเพียงครับ
และถ้าหากจะให้ชาวบ้านเนี่ยพูดถึงพระองค์ท่านน้ำตามันรื้นขึ้นมานะ
น้ำตาจะไหลมันตื้นตันออกมามันพูดออกมาไม่ถูกอะค่ะ
ถือว่าเป็นของขวัญสุดตื้นตันที่ชาวบ้านนั้นต่างสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณอันหาที่สุดไม่ได้
จากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะ
นี่ค่ะถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีดีอืม
ที่ประชาชนนั้นได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ